ทุกผู้ชมครับมีพระรูปหนึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น
เขาบอกว่าเขาเป็นพระนักอนุรักษ์
ก็เป็นสำนักสงฆ์ที่ไปสร้างเอาไว้ในพื้นที่ของพื้นที่
ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น

ทีนี้เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยชอบเข้ามาลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
ไปบอกผู้ใหญ่บ้านขอรายชื่อชาวบ้านหน่อยได้ไหม
ใครที่เข้ามาลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอะไรยังไงบ้าง

สุดท้ายเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านไม่พอใจ

อันนี้พระเขาร้องสื่อมานะฮะ
บอกมายังทีมข่าวของเราที่จังหวัดขอนแก่น

ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า
นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ท้ายหมู่บ้านบ้านโนนหัวช้างตะบนโนนสมบูรณ

ไปเจอกับพระที่เขาร้องเรียนมา
ว่าถูกชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะมารุมทำร้าย
เพราะต้องการตรวจสอบเรื่องคนตัดไม้ทำลายป่า

พระรูปนี้เนี่ยชาวบ้านเรียกกันว่า

อยู่ที่สำนักสงฆ์ตรงนี้แค่รูปเดียว
ที่สำนักสงฆ์นี่มีแผงโซล่าเซลล์ด้วยมีถังเก็บน้ำด้วย
เป็นลักษณะเพลิงสังกษี ใช้ปักกรดเอาไว้จำวัดนี่ครับ
ครูบาพจนพรบอกกับคุณภูริพัฒน์บอกว่าที่จะถูกรุมทำร้ายเนี่ย
คือช่วงนั้นเนี่ยเห็นว่ามีชาวบ้านเข้ามาตัดไม้ทำลายป่า
มาทำลายทรัพยากรธรรมชาติของป่าไม้เพื่อเอาไม้ไปเผาถ่าน
ก็เลยรู้สึกว่าทนไม่ไหวที่จะถูกตัดไม้ทำลายป่าแบบนี้ในพื้นที่
เลยไปขอรายชื่อชาวบ้านที่บุกลุกป่ากับผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งมั่นใจว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคงจะมีรายชื่อแน่
ในการตรวจจับเอาผิดกับคนที่ตัดไม้ทำลายป่า
ครูบาพจนพรบอกว่าวันนั้นพอไปถึงเนี่ย
ไปเจอผู้ใหญ่บ้านกำลังนั่งคุยกับชาวบ้านอยู่
ก็ไปสอบถามแต่ผู้ใหญ่บ้านเพิกเฉย
ตอนนั้นยอมรับว่าโมโหเลยเปิดฉากกระโดดถีบผู้ใหญ่บ้านก่อน
ผู้ใหญ่บ้านนี่ตกเก้าอี้แล้วก็วิ่งหนีมา
แล้วก็ถูกบรรดาชาวบ้านเนี่ยตามมาจับตัวแล้วก็รุมทำร้าย
มันมีมันมีประเด็นสะสมมาหลายครั้งแล้ว
ไอ้เรื่องเพิกเฉยเนี่ย ไอ้เรื่องเพิกเฉยนี่
และส่วนใหญ่เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับไม้ทั้งนั้นเลยนะ
อืมเนี่ยรอบรอบนี้บ้างเผาบ้างอะไรบ้างเนี้ย
และทีนี้ครูบาก็ เอ๊ เพิกเฉย เพิกเฉยนี่มันเข้าอิทธิพลนี่หว่า
จะทำยังไงให้มันแบบเป็นประเด็นได้ อืม เป็นประเด็นได้
เรื่องไอ้เรื่องตีเรื่องเรื่องอะไรเนี่ย
ครูบาวางแผนนะ ครูบาต้องการเอาง่ายจงใจว่างั้นเถอะ
กระโดดถีบ เรากระโดดถีบเขาเลย อืมอะเดี๋ยวมันวนวน
แต่ก็คือกระโดดถีบแหละคร่าวก็กระโดดถีบก่อนครับ
อันนี้คือจุด จุดเลย ครูบาจุดเลย แล้วครูบาก็วิ่งหนี
นี่ แกบอกแกยืนยันว่าแกจงใจกระโดดถีบ เพื่อให้มันเรื่องเป็นราวขึ้นมา ค่ะ
ต้องการตรวจสอบคนที่ตัดไม้ทำลายป่าอันนี้ฟังนี่มุมหนึ่งนะ
อันนี้มุมหนึ่งนะฮะทุกผู้ชมครับคุณภูริพัฒน์ก็เลยต้องไปคุยกับทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านบ้าง
ผู้ใหญ่บ้านโนนหัวช้างนะฮะผู้ใหญ่บ้านวิเชียนสุขศรีนี่คู่กรณีกับครูบาเลย
ผู้ใหญ่บ้านวิเชียนเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผมกำลังนั่งประชุมร่วมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่
แล้วก็มีผอโรงเรียนด้วย ระหว่างนั้นครูบาพจนพรเนี่ยเดินมาคุยด้วย
มาถามหาชายที่จอดรถจักรยานยนต์ขวางทางเดินบินทบาทตอนเช้า
ไม่ได้ถามเรื่องอะไรนะคนตัดไม้ทำลายป่าเลย ผมก็บอกว่ารอก่อนกำลังประชุมอยู่
ผู้ชายคนนี้เนี่ยสงสัยยังไม่กลับบ้านด้วยแต่ตอนนั้นครูบาเหมือนกับไม่พอใจ
กระโดดถีบผมจนตกเก้าอี้แล้วก็วิ่งหนี ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ช่วยกันวิ่งตามแล้วก็จามจับตัวไว้
ยืนยันว่าพอจับตัวได้ ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอย่างที่ครูบากล่าวอ้าง
เดี๋ยวก่อนพระอาจารย์มันยังไม่ค่ำเขายังไม่กลับมาจากไล่จากนาอืม
ก็เลยวางสิเดี๋ยวรอตอนเย็นเย็นก่อนนะเดี๋ยวรอสักครู่ผมก็คุยธุระอยู่
ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าหลายหลายไปนี่หรอกก็มีแต่ว่ารอกอดอาจารย์เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นจะพาไป
ว่าซ้ำเนี่ย ก็ไม่ได้ระวังแล้วก็ ก็หันมาคุยกับผอ.
ถีบเลยเนอะลงเลยล่ะหัวขานี่ พระถีบถีบเลย
อันนี้คนละมุมเลยนะฮะ คุณภูริพัฒน์ก็เลยคุยกับชาวบ้านด้วยนะครับ
ชาวบ้านบอกโอ้โหไม่ใช่เลย ครูบา พจนพรอะไรเนี่ย
ไม่ใช่พระนักอนุรักษ์อะไรเลยค่ะนี่มีเรื่องกับชาวบ้าน
มีเรื่องกับผู้ใหญ่แล้วไปร้องสื่อ ความจริงแล้วเนี่ยนี่ฮะ
นี่คุณพี่ยวนนะชาวบ้านโนนหัวช้าง บอกว่าวีรกรรมของครูบารูปนี้นะ
เวลาเดินบินทบาทตอนเช้าหากไม่ชอบหน้าใครไม่พอใจใคร
ปิดฝาบาทเดินหนี ไม่ให้เขาใส่บาท ไม่เคยปฏิบัติกิจของสงฆ์
ไม่เคยรับกิจนิมนต์ของชาวบ้านมาอยู่ในพื้นที่ได้สี่ห้าปีแล้ว
ไม่เคยทำให้ชาวบ้านสบายใจเลย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนหัวช้าง
ผู้ช่วยอำพรพรมสิรินะฮะก็ยืนยัน นะบอกที่ว่าไอ้ที่ว่าอะไรนะครูบาบอกว่า
ไปบอกกับสื่อว่าเป็นพระอนุรักษ์จะจัดการพวกตัดไม้ทำลายป่า
ไม่จริงเลยเพราะตัวครูบาพจนพรนั่นแหละ
บุกรุกพื้นที่ป่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนเนี่ย
มาสร้างสำนักส่งได้ยังไง ขออนุญาตหรือเปล่า
มาขุดเจาะน้ำบาดานเนี่ยนี่ป่าสงวนแห่งชาติ
เนี่ยแล้วเวลาชาวบ้านเขามาหาเห็ด
อะไรแถวนี้เนี่ยก็มีปัญหากับเขาไปทั่ว
ค่ะ แล้วไปอ้างกับสื่อไปร้องเรียนสื่อว่าเจ้าของ

เอาล่าสุดจะสรุปลงเอยอย่างไรเนี่ยนะฮะ

ชาวบ้านบอกว่าไม่เป็นไรนะ
ครูบาพจนพรจะบอกว่าชาวบ้าน
ในพื้นที่ป่าสงวนอะไรพวกนี้เนี่ยจะไปแจ้งอะไรใครก็แจ้งไป
แต่ตอนนี้ชาวบ้านต้องการให้ครูบารูปนี้ออกจากพื้นที่
ไม่ให้อยู่ที่บ้านโนนหัวช้างอีกขอให้ออกจากพื้นที่ไป

เดี๋ยวจะทำรายงานส่งให้ในอำเภอเขาสวนกวางรับทราบ
จะแจ้งไปยังสำนักพุทธจังหวัดขอนแก่น
ให้มาตรวจสอบครูบารูปนี้

แล้วมาอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนด้วย
ก็จะให้ป่าไม้มาตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วย
อ้าว เอาเป็นว่าครูบาร้องสื่อมาเราก็ตรวจสอบให้
ใช่ก็เป็นข้อมูลสองฝั่ง